ครับคุณผู้ชมครับสถานการณ์ล่าสุดบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะ
ตอนนี้นะครับเหล่ามวลชนคณะราษฎรนะครับ
ได้ทำการยึดพื้นที่บริเวณนี้ได้ทั้งหมดแล้ว
ก็มีการ การจราจรทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเส้นอ่า
พญาไทถนนรังมหลโยธินรวมถึงศรีอยุธยานะครับ
ได้ทำการปิดลงทั้งหมดแล้วนะครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุด
บรรยากาศสดๆที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
ตอนนี้นะครับเหล่ามวลชนนะครับได้ลงมาปิดพื้นที่เต็มถนนรอบๆ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่ถูกจับกลุ่มไปในวันที่ มีการชุมนุมกัน
ก่อนหน้านี้ด้วยนะครับและตอนนี้นะครับ
คุณผู้ชมจะเห็นว่าเหล่ามวลคุณผู้ชมจะเห็นว่า
แม้ตอนนี้นะครับจะมีฝนตก
ลงมาอย่างต่อเนื่องแต่เหล่ามวลชนเนี่ยครับ
ก็ยังมีการ นำเสื้อกันฝนมาแจก ให้กับเหล่ามวลชนที่เข้ามาชุมนุมนะครับ
ใส่ไว้เพื่อเป็นกันฝนแล้วก็ตอนนี้ครับ อ่า
เหล่ามวลชนคณะราษฎรเนี่ยครับได้มีการ ยืนขึ้นตั้งแถวนะครับ
เพื่อทำการแจกอุปกรณ์พวกเป็นแว่นตาแล้วก็อ่า
เครื่องที่เอาไว้ป้องกันตัวหากจะมีการสลายชุมนุมการ
แล้วก็หากจะมีการฉีดน้ำกันเหมือนการชุมนุมที่ อ่า
บริเวณแยกประทุมวันที่ผ่านมานะครับซึ่งณตอนนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่า
เหล่ามวลชนจำนวนมากนะครับได้ทำการปิดล้อมพื้นที่ไว้หมดเลยนะครับ
นอกจากนี้นะครับยังมีเหล่ามวลชนที่ยังยืนอยู่บริเวณ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับ บรรยากาศรอบๆอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
นอกจากบริเวณถนนด้านล่างนะครับก็ยังมีเหล่ามวลชนคณะราษฎร
จากด้านบนที่ลงมายังพื้นที่นี้ไม่ได้นะครับ
เพราะว่าพื้นที่นี้เต็มไปหมดแล้วนะครับ นอกจากนี้นะครับ
ก็ยังมีเหล่ามวลชน เริ่มกันทยอยนำ กรวยจราจร
รวมถึงแผงเหล็กนะครับไปตั้งบริเวณจุดต่าง
เพื่อทำการปิดถนนไม่ให้รถสัญจรเข้ามายังบริเวณนี้ได้นะครับ
ณตอนนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศสดๆนะครับ
ทางมวลชนได้มีการโหร้องเรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์จันโอชา
นายกรัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งให้มีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ให้มีการยุบสภารวมถึงให้มีการปฏิรูปสถาบันด้วยนะครับ
ซึ่งข้อเรียกร้องก็ยังเป็นข้อเรียกร้องเดิมที่เหล่ามวลชนคณะราษฎร
ได้มีการเรียกร้องมาตั้งแต่การชุมนุมในวันแรกนะครับ
คุณผู้ชมครับซึ่งก่อนที่เหล่ามวลชนคณะราษฎรนะครับ
จะมีการปิดถนนบริเวณนี้นะครับก็มีเรื่อง ก็มีเหตุการณ์ชุลมุนเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ
เมื่อทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับได้มา ขอร้องเหล่ามวลชนคณะราษฎรนะครับ
ให้ทำการเปิดถนนไว้ก่อนหนึ่งเลนเพื่อที่จะให้รถพยาบาลที่จะผ่านเข้าไป
ยังโรงพยาบาลราชวิถีหรือโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
ให้เข้าไปส่ง ผู้ป่วยให้ได้ก่อนนะครับแต่เหล่ามวลชนยืนยันว่าจะไม่มีการ
ปิดถนนถ้าหากมีรถพยาบาลเคลื่อนผ่านก็จะให้เคลื่อนผ่าน
แต่ขอให้ทางเจ้าที่ตำรวจอย่าเพิ่งเข้ามาใน จุดที่เหล่ามวลชนยืนอยู่นะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เหล่ามวลชนได้มีการตะโกนร้องโห่ว่าณ
ตอนนี้จะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับ
นี่ครับเป็นบรรยากาศสดๆที่บริเวณ เป็นบรรยากาศสดๆบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
คุณผู้ชมครับ เหล่ามวลชนได้มีการชูสัญลักษณ์ ขึ้นมา
แล้วก็ได้มีการตะโกนขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยณตอนนี้ผมยังไม่เห็นแกนนำของเหล่ามวลชนว่าใครเป็นแกนนำนะครับ
เนี่ยครับคุณผู้ชมครับแม้ว่าจะมีสายฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
เหล่ามวลชนก็ยังปักหลัก อยู่ที่บริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ
และณตอนนี้ได้มีการเปิดทางให้รถพยาบาลที่อย่างที่ผมบอกนะครับบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ
จะมีโรงพยาบาลก็คือโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ซึ่งถ้าหากมีรถพยาบาลเคลื่อนผ่านนะครับเหล่ามวลชนก็จะทำการเปิดถนน
เพื่อให้รถพยาบาลผ่านไปได้นะครับ
ครับคุณผู้ชมครับอย่างที่เห็นนะครับณตอนนี้เหล่ามวลชนคณะราษฎรได้มีการลงมายังพื้นที่